เจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะคะ

เข้าไปกราบขอเป็นลูกบุญธรรมนะคะของเจ้าพ่อแดนใต้

ซึ่งก็ถือเป็นธรรมเนียมที่ทำกันมานานค่ะ
แถมล่าสุดนะคะก็เพิ่งมารู้กันอีกนะคะว่า

เคยเป็นหางเครื่องให้กับวงของพี่เอกชัยด้วยค่ะ
งานนี้นะคะเลยถือว่าเป็นปลื้มแบบสองต่อดับเบิ้ลไปเลยค่ะ
และหลังจากนี้นะคะก็เตรียมป้อนงานกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
คือวันนั้นก็ตกใจว่าน้องเข้ามากราบที่เท้า
แล้วก็บอกว่าขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกป่าด้วย
ให้ช่วยดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยความยินดีครับ
เป็นเด็กน่ารักอยู่แล้ว แต่ในความ ในความที่แบบมหัศจรรย์คือ
พี่เอกเคยเป็นลูกน้องของตาเขาเขาบอกเขาไปดูคอนเสิร์ตตลอด
แต่เราก็ไม่รู้อย่างแม่เขาเนี่ยแม่เขาเคยไปเต้นหางเครื่องให้ให้พี่เอก
ตอนไปวงมโนราวันนั้นเขามากอดกอดแล้วก็ร้องไห้
เขาบอกว่าหนูฝันมาตั้งนานแล้วจะได้กอดป่า
เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรก็บอกอ๋อเขาเคยไปเต้นหางเครื่องให้อะไรอย่างนี้
ถือเป็นโชควาสนาจริงเนาะ

ซึ่งล่าสุดนะคะก็จะมีภาพยนตร์ค่ะ

โอ้โหถือเป็นภาพที่น่าประทับใจ

มีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลในวงการนะคะ